แมวฮะแมวมันหายไป
เขาว่ากันว่ามันก็มีวิธีในการตามหาแมวที่หลากหลาย
บางคนเขาใช้วิธีการง่ายเอารูปแมวไปติดตามบ้านต่างตามที่ต่าง
แต่เจ้าของคลิปคลิปนี้เขาบอกว่าใช้วิธีการฝากบอกแมวจร
แมวจรจัดทั่วๆไปใ ห้ช่วยตามหาแมวของเธอหน่อยเพราะแมวเธอมันหายไปครับ เหรอ

จะสีเทาๆขนยาว
นะ เขาชื่อโชยูบอกให้เขากลับบ้านด้วยนะ
แม่เขาตามหา บ้านเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเจอบอกให้เขาตามหากลับมาด้วยนะ โอ้โห มาแล้ว ที่เราทำลูกศรเอาไว้เจ้าโชยุ มันมา เฮ้ยมาจริงเหรอ กลับมาจริงๆเหรอ
แล้วมันมากับมันมากับเจ้าแมวจร

ที่เจ้าของคลิปเขาเรียกว่าลุงจรลุงจรน่ะ
มันเดินมาส่งด้วยโอ้โหใครจะเชื่อ ฝากแมวจรไปตามหาแมวที่หายไป นั่นไงคือผมเคยได้ยินเรื่องแบบ
ครอบหัวแล้วเคาะ อ่า คือคนที่เป็นเจ้าของแมวเขาก็เคยทำถ้าเกิดว่าเจ้าของแมวเนี่ยเขากำลังตามหาแมวของเขาถูกไหมแต่ไอการ
ฝากแมวตัวหนึ่งให้ไปตามหาแมวของเราที่หายไป ไม่เคย
ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง โอ้ โหใครจะเชื่อครับเนี่ยฮะ ตัวเจ้าของเองเขาก็เป็นเดือดเป็นร้อนใจเพราะแมว เขาที่ชื่อ โชยุ มันหายไปหลายวันแต่นี่คือเกิดขึ้นจริงๆด้วย อะ อุ้ย แมว หาย อืม
แล้วตามคลิปแรกเลยนะอยากให้คุณดู
คือด้วยความที่ว่าแมวจรจัดตัวหนึ่ง

เจ้าของคลิปเขาเรียกแมวตัวนี้ว่าลุงจร
เจ้าลุงจรเนี่ยนะมันเคยมาจีบแมวเขาที่ชื่อโชยุ
เขาก็คงจะมาเงี้ยวไงน้องสาวโชยุ

เราฟังไว้ไม่ให้คุยกับแมวแปลกหน้า

เดี๋ยวเราไม่ใช่แมวแปลกหน้าเราแค่แมวหน้าแปลก

แต่อย่างนี้วันหนึ่งเจ้าโชยุมันหายจากบ้านไป
แล้วเหลือลุงจรเนี่ยอยู่ที่บ้านตรงนี้
วันนั้นครับเจ้าของเลยตัดสินใจบอกลุงจร
แล้วถ่ายคลิปไว้ด้วยบอกให้ไปตามหาเจ้าโชยูให้หน่อยนะจ๊ะ
ลุงจรจ๋าวันต่อมาใครจะเชื่อ
ลุงจรพาโชยุกลับมา

ไม่รู้พาโชยุไปไหนโอ้

เออไหนขอน้ำร้อนให้โชยุซะหน่อย

สุดท้ายก็ตามเจอก็แฮปปี้กันไป
ส่วนคลิปนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของคลิป
เขาถ่ายเพิ่มเติมแล้วดูสภาพลุงจร
เธอเห็นฝีมือฉันไหม แน่ไม่อยากจะคุยไม่อยาก
แล้วเจ้าของคลิปเขาพยายามที่จะจีบลุงจร

มันจะได้ไม่ต้องเป็นแมวจรอีกต่อไป
แต่ขณะเดียวกันลุงจอยก็ยังแอคอาร์ตอยู่เรา
เรามันแมวรักสันโดดเป็นแมวรักอิสระ
จะให้ไปอยู่ในบ้านมันก็กระไรอยู่
ตอนนี้กำลังยื้อยุดจุดกระชากันอยู่สองตัว
ไม่ใช่สองตัวดิหนึ่งตัวกับอีกหนึ่งคน
กำลังกำลังคุยกำลังดิวเจรจากันอยู่

เดี๋ยวดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ลุงจรเจ้าแมวจรตัวนี้จะได้มาอยู่บ้านหลังนี้หรือไม่
เอออะก็ดีใจกับเจ้าของบ้านด้วยที่เจอแมวนะคะ